คุณผู้ชมคะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
เราจะได้เห็นน้ำใจแล้วก็ความช่วยเหลือจากหลายภาคส่วนนะคะ
ส่งกำลังใจให้พี่น้องได้อิ่มท้องสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ

เป็นผู้แทนส่งมอบข้าวกล่อง อาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานหลากหลายเมนูจำนวน หนึ่งหมื่น กล่อง
เพื่อจัดส่งอาหารปรุงสุกให้ชุมชนที่ต้องกักตัวสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า
โดยมีนายมกรพงธนพฤกษ์เลขาธิการสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้รับมอบ
ณ สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ในช่วงของโควิดนี้น่าจะมีการดูแลในเรื่องอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนในชุมชน
ซึ่งมีความยากลำบากในช่วงสถานการณ์โควิดนี้
ซึ่งกิจกรรมที่จะจัดนี้สอดคล้องกับโอกาสการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของท่าน
การไฟฟ้านครหลวงกับสมาคมนิสิตเก่าจุฬาเนี่ยก็มีความร่วมมือกันตลอดมานะครับ
ในการนี้เราก็ประสานไปทางการไฟฟ้านครหลวงว่าอยากจะให้มาช่วยโครงการนี้ด้วย ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ
ร่วมช่วยเหลือพี่น้องในชุมชนแออัดที่อยู่ระหว่างกักตัว
พร้อมส่งกำลังใจให้ก้าวผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
สำหรับภารกิจข้าวแสนกล่องยังคงเปิดรับบริจาคอาหารกล่องไปจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้า
สามารถนำส่งได้ที่สมาคมนิสิตเก่าจุฬา